ใครที่มีความทุกข์ใครที่เจ็บปวดใครที่ชอกช้ำเนี่ย

ที่เจ็บอย่างมีสไตล์ใช่ไหม
ไม่ต้องมีสไตล์ก็ไปลอยได้

เขามีพิธีการลอยทุกข์ลอยโศกกันด้วย
สะดอกเคราะห์กันที่ประจวบกันเลยค่ะ
ไปค่ะที่ประจวบคิริขันคุณชนะไปด้วยไหม
ไปสิ คุณมีความทุกข์อะไรเอาไปลอยทิ้งไหม?

มักจะต้องไปทะเล ถูกต้องอันนี้ไม่ต้องอกหักช้ำรัก
แต่แค่เราเนี่ยคิดว่าตัวเองมีเคราะห์อ่า

ก็ไปกันได้ที่บริเวณสารเจ้าแม่ทัพทิม

ไปกันที่พิธีปล่อยเรือส่งเคราะห์ทางทะเลกันนะคะ
เป็นงานบุญประจำปีศาลเจ้าแม่ทัพทิม

ให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว

แต่เขาว่ากันว่า
ถ้าเกิดว่าใครที่ทำอะไรติดติดขัด
คิดว่าตัวเองมีเคราะห์นะ

ก็คือร่วมทำบุญสะดอกเคราะห์

ของชุมชนชาวประมงหัวหินค่ะ

จัดต่อเนื่องมานานเป็นร้อยปีแล้วนะคะ
เป็นประเพณีโบราณเลยจริง
เขาจะมีการนำตุ๊กตาปูนปั้น

เขียนชื่อของตัวเองลงไป

ก็คือใครที่คิดว่าตัวเองมีเคราะห์

ขอให้สิ่งชั่วร้ายต่างมันผ่าน
พ้นไปได้ลดเคราะห์กรรมลงไป

ให้มันเบาลงเบาลง

มันรุ่งเรืองให้เป็นอยู่ดีขึ้น

ลากเรือออกสู่ทะเลค่ะ

ที่เป็นแหล่งปลาชุกชุม
ไตเรือเขาจะเจาะเจาะรูให้เรือเนี่ย

แล้วก็จมลงไปทั้งลำเลย

ใช่ถูกต้องแล้วก็เป็นพิธีเป็นประเพณีที่สืบท